กำแพงเพชรเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ยังคงมีฝนตกอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ
และเมื่อคืนคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยคุณ

จากช่วยคนแล้วต้องช่วยหมู
หมูแต่ละตัวนะน้ำหนักตัวเป็นร้อยนะ
กว่าจะเอามันมาได้ลำบากขนาดไหน

โอ้โหคุณคิดดูกำลังแรงของหนุ่มกี่คนเนี่ย
ในการคุมหมูหนึ่งตัวนะฮะ

แล้วกว่าจะเข็นออกมาได้แต่ละตัวแต่ละตัว
คุณดูสิต้องใช้พละกำลังขนาดไหน
ตัวหนึ่งนี่ลุมกันกี่คนขนาดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนนะคุณ
ใช่ห้าหกคนเอาถุงปิดหน้าด้วยนะ
แล้วก็หนุ่มเหล่านี้กว่าจะช่วยกันจับได้ร้อย
ตัวโอ้โหสิบตัวก็ไม่ไหวแล้ว

นี่ครับเพราะกลัวว่าหมูจะจมน้ำครับ
เพราะมันเกิดเหตุน้ำป่าจากเขาสว่างเนี่ย
ไหลหลากลงมาท่วมหมู่บ้านในพื้นที่ของกำแพงเพชรกลางดึกนะครับ
โดยคุณลุงคำบัวคำลือบัวบานอายุห้าสิบสองปี
เจ้าของหมูได้โทรแจ้งขอความช่วยเหลือครับ
แล้วก็เมื่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและกู้ภัยไปถึง
พบว่าน้ำมันอยู่ประมาณครึ่งหน้าแข้งแล้วนะฮะ
แล้วก็ปริมาณน้ำกำลังเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อย

ช่วยกันนำรถเข็นมาใส่หมูไปทีละตัวทีละตัวแบบนี้
ทั้งฉุดทั้งดึงหมูไม่ยอมขึ้นรถเข็นร้องอี๊ดแบบนี้เลยฮะ

แม่ถึงเวลานี้มันไม่หิวหรอกคุณ
มันกลัวคน มันไม่กินอะไรเลย กลัว

ก็เลยต้องปลุกปล้ำกันอยู่นานจนเหนื่อยแล้วครับ
เปลี่ยนมาใช้กระสอบคลุมหัวหมูให้มันหายตกใจก่อน
และสามารถจับหมูทั้งสิบตัวย้ายไปอยู่ในที่สูงได้สำเร็จ
นี่ล่อมันก็ไม่เข้านะฮะ

หมูมาได้สามเดือนหมดค่าอาหารไปเป็นหมื่น
น้ำหนักหมูแต่ละตัว เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม
ใกล้จะขายได้แล้วนะแต่เกิดน้ำป่าไหลเข้าท่วมครับ
ก็กลัวว่าน้ำมันจะหลากมาเพิ่มขึ้น
จนท่วมเล้าหมูก็เลยจำเป็นต้องให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือนะครับ

แต่คราวนี้เป็นน้ำป่าจากเขตอุทยานเขาใหญ่

เออนะครับไหลหลากเข้าท่วมหลายตำบล
ในพื้นที่อำเภอประจันตคามของจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ส่งผลให้ถนนสาย สามสิบสาม สุวรรณสอนปราจีนประจันตคาม
ช่วงหลักกิโลเมตรที่๑๗๙นะครับ
น้ำท่วมสูงเป็นระยะทางยาว
เจ้าหน้าที่ต้องนำสัญญาณไฟมาติดตั้ง
พร้อมกับวางกลวยยางเพื่อป้องกันอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ
เช่นเดียวกับถนนสายประจันตคามน้ำตกตะเคราะห
ถูกน้ำท่วมยาว สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร
แล้วก็น้ำยังเข้าท่วมหมู่บ้านที่เกาะกะพี
บ้านเรือนประชาชนกว่า ยี่สิบ ครัวเรือนนะครับ
ถูกน้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตร
ชาวบ้านต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออก
แล้วก็มีชาวบ้านส่วนหนึ่งต้องอพยพออกมาตั้งเต็นต์นอนกันที่ริมถนน
หน้าทางเข้าหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยแล้วครับ
น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วเจ็ดสิบห้าครัวเรือน
นี่พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับ